ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ร้านสุดท้าย ไปดิพี่

สูตรเฉพาะตัวที่หอมหวนชวนรับประทาน
อันนี้คือร้านหน้า๒๐๐บาท

ร้านนี้ตั้งอยู่ที่แจ้งวัฒนะ ปากเกร็ด นนทบุรี อัน นี้คือ ราดหน้า สอง พันหกร้อย บาทที่คุณสั่งไว้แต่สิ่งที่คุณได้คือราดหน้า สองพันห้าร้อย บาท พี่ยังหิวอยู่อีกเหรอ ครับ สอง
ผมจ่ายไป สองพันหกร้อย ผมก็ขาดทุนนะนี่ เอ้ยคุณทำอ๋อโอเคโอเคผมรับได้ ค่ะ
และเมนูที่เรานำมาให้ทานกันในวันนี้นั่นก็คือ

โปรดติดตามต่อไป

ครับ โอ้โห บ้าบอผิดร้านหรือเปล่า

นำเลยฮะ ไป พี่ไปไปไปไปไปไปไป ไปไป

ไปทำภารกิจการกินแบบไม่ธรรมดา
ติดตามเราได้ที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
กินให้ไว ไปให้ถึง
ครั้งที่แล้วกูจำได้เทเต็มปากกูเลย